ประเด็นนึงก็ต้องบอกว่าเป็นประเด็นร้อนที่ถูกจับตามองด้วย
เช่นเดียวกันกรณีของน้องหยกนะคะเยาวชนนักเคลื่อนไหวทางการเมือง
ซึ่งมีการโพสต์ว่าเธอเนี่ยถูกไล่ออกจากโรงเรียนดังแล้วก็มีการไลฟ์นะคะ
มีการไลฟ์ตอนที่ปีนรั้วเข้าไปโรงเรียนเพราะว่าเจ้าหน้าที่ของโรงเรียน
ไม่อนุญาตให้เธอเข้าทางประตูค่ะ
คือหนูไม่สามารถเข้าไปเรียนได้เพราะผู้บริหารสั่งมาให้ปิดประตูถ้าเห็นหนู แล้วถ้าเข้าเรียนได้แล้วทำไมหนูไม่ใส่ชุดนักเรียนมาหนูถามความถามความจริงมา แล้วชุดนักเรียนมันมีผลจำเป็นกับผลการเรียนเหรอคะไม่ไม่ไม่แล้วโรงเรียนมาไม่ให้การศึกษาเด็กนี่มันถูกต้องเหรอคะ หนูก็ไม่ได้ใจ หนูไม่ได้ใจร้อนเลยทำไมหนูถึงไม่ได้เข้าล่ะ
อะ

มากี่สมัยแล้วแต่ละสมัยนี้โรงเรียนจะไม่ปรับเปลี่ยนแปลงบ้างเหรอคะ
นี่แหละค่ะก็ปีนรั้วแบบนี้แล้วก็ไลฟ์ไปด้วยนะคะ

น้องหยกเนี่ยเป็นเยาวชนนักเคลื่อนไหวทางการเมืองอายุสิบห้าปี
แล้วเธอเรียกร้องเปลี่ยนแปลงกฎโรงเรียนเรื่องระเบียบการแต่งกายและทรงผม

เธอก็แต่งชุดปรายเวทแล้วก็ทำสีผมไปโรงเรียน
จนคุณครูและรองผู้มนุยการโรงเรียนเรียกไปพบ
แล้วเหตุการณ์ที่เห็นในคลิปเนี่ยนะคะก็คือเกิดขึ้นเมื่อเช้านี้เองนะคะ
ไปโรงเรียนแต่เจ้าหน้าที่โรงเรียนเนี่ยปิดประตูห้ามไม่ให้เข้าเธอก็เลยปีนรั้วนะคะ
อาจารย์เนี่ยมาถามว่าทำไมถึงปีนเข้ามาอีกเดี๋ยวทางโรงเรียนก็จะเปิดให้
หยกก็ตอบไปว่าต้องการที่จะเข้าไปเรียนตามปกติ
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยไลฟ์ก็ถูกตัดไปนะคะ
ซึ่งประโยคที่ มีคนเข้าไปอ่านแล้วก็มีการวิพากษ์วิจารณ์กันเนี่ยนะคะ
ก็คือที่น้องหยกบอกว่ารองผอผู้หญิงของโรงเรียนบอกว่าจะคืนค่าเทอมให้
และครูพูดใส่เราว่าจำไว้นะเธอคือบุคคลภายนอก
โพสต์นี้ค่ะพอมีการเผยแพร่ไปคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเยอะเลย
ก็มีทั้งฝั่งที่เห็นด้วยและฝั่งที่ไม่เห็นด้วย
ก็เป็นประเด็นที่มีความคิดเห็นหลากหลายทีเดียวนะคะ
ล่าสุดคุณผู้ชมค่ะเรื่องนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการนางสาวตรีนุชเทียนทอง
ออกมาพูดถึงเรื่องนี้ค่ะบอกว่าเบื้องต้นเนี่ยนะคะผู้อำนวยการโรงเรียนนี้
บอกว่ายังไม่มีการให้น้องออกจากโรงเรียนนะคะยังคงสภาพความเป็นนักเรียนของโรงเรียนนี้ไว้
และยืนยันว่าน้องหยกยังสามารถเข้าเรียนได้ตามปกติ
ส่วนการที่น้องหยกสวมใส่ชุดปรายเวทมาโรงเรียนโดยให้เหตุผลเรื่องสิทธิเสรีภาพเนี่ยนะคะ
สิทธิเสรีภาพคงต้องคำนึงถึงว่าเราอยู่ในองค์กรใด
และต้องให้ความเคารพต่อระบบและระเบียบของโรงเรียนนั้นซึ่งไม่ใช่แค่โรงเรียน
แต่ไม่ว่าจะเป็นสังคมใดก็ต้องเคารพถึงระเบียบเป็นเรื่องพื้นฐานที่ทุกคนและนักเรียนต้องคำนึงถึง
อันนี้คุณตรีนุษย์ก็ให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวค่ะ